ข่าวแปลกครับคุณผู้ชมล้อมวงมาใกล้มาดูหน้าจอเลยนะฮะ
ไปดูที่นี่ก่อนต้นเต็งต้นหนึ่งโอ้โหมองไกลสูงตั้งตะงานเลย
แต่ถ้าไปมองใกล้ก็จะเห็นบางส่วนตะงานเหมือนกัน
ยังไง ดูไกลก่อนนะต้นเต็งต้นนี้สูงประมาณสักสิบห้าเมตร
ค่อยเดิน เข้าไปดู ใกล้ๆ เอา สัดส่วน ไปก่อน
เอาความสูงไปก่อนเดี๋ยวไปดูใกล้จะเห็นความตรงานของเขาเหมือนกัน
อ่าสิ่งที่ตรงานออกมานั่นแหละฮะที่พี่คนนี้มาจิ้มจิ้มจับจับเนี่ย

มันก็คงเป็นลักษณะของอะไรมันงอกมากิ่งอะไรเนี่ยนะฮะ

คือเขาบอกมันแปลกเหมือนอวัยวะเพศชาย

ตรงานออกมาประมาณสัก แปดถึงสิบ นิ้ว

ให้คุณผู้ชมดูคุณปุ้ยเขินหน่อยได้ไหม เออ

พูดจริงนะที่ฉันก้มดูสคริปต์ของพี่บุ๊ค
ก็เลยรู้ว่าสคริปต์เขาเขียนมาแบบนี้
ขอโชคต้นเต็งคล้ายอวัยวะเพศพี่ครับ
อย่าเอาทูบไปจี้เขา พี่เขาก็มาไหว้แล้วก็ไปจับจับเนี่ยนะฮะ
อันนี้อยู่ที่ไหนอยู่ที่มหาวิทยาลัย
ขออภัยวิทยาลัยการเกษตรและเทคโนโลยีพยาวอำเภอเมือง
จังหวัดพยาวไปรูปคำกันหน่อยนะฮะ
ค่ะเห็นบอกว่าเอาโทรศัพท์มือถือไปถ่ายกันใช่ไหมเอาไว้ซูมที่บ้าน
จับซะแบบว่า โอ้โหวัดนี่วัดขนาดอีก
เห็นไหมพยาวแล้วพยาวอีกค่ะคุณผู้ชม
ยังอยู่กันที่จังหวัดพยาวนะคะแต่คราวนี้พาไปอีกจุดหนึ่ง
เจ้าพ่อหลวงคำแดงวัดโพธารามอำเภอแม่ใจค่ะ
เห็นไหมคะนี่บรรยากาศแบบนี้ค่ะ ครับ
รำถวายเจ้าพ่อหลวงคำแดงนะคะคือคนฟ้อนก็ฟ้อนไป
พอฟ้อนเสร็จปุ๊บเสี่ยงเซียมซีปั๊บค่ะ
แล้วนี่จังหวะฟ้อนนะพอฟ้อนเสร็จปุ๊บ
หายเหนื่อยแล้วนะไปเสี่ยงเซียมซีแล้วเขาเอาตัวเลขที่อยู่บนเซียมซีเนี่ย
ไปซื้อลอตเตอรี่ที่ขายอยู่ในวัด
รำเองเสี่ยงเซ็มซีเองซื้อเองนักเลงพอ

ทีนี้มาดูประวัติแล้วก็ตำนานของเจ้าพ่อหลวงคำแดงกันหน่อย

คือเจ้าพ่อหลวงคำแดงเนี่ยเป็นพระราชรสพระราชโอรส
ของพ่อขุนงำเมืองอดีตกษัตริย์ผู้ปกครองเมืองพยาวนะคะ
ต่อมาได้นำกำลังไปกันฆ่าศึกที่ชายแดน

จึงวิ่งตามไปจนหายเข้าไปในถ้ำแล้วจากนั้นก็ไม่ออกมาอีกเลย
ไปที่วัดสรรมะเกียงอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่กันบ้างครับ
ยังอยู่ภาคเหนือก็คึกคักไม่น้อยครับ
ชาวบ้านจากทั่วสารทิศแวะเวียนไปไหว้ขอโชคลาภ
รูปปั้นไอ้ไข่พ่อท่านเทิมนะครับกันตลอดทั้งวันเลย
โดยเฉพาะช่วงโค้งสุดท้ายใกล้ผลรางวัลลอตเตอรี่จะออกนี่แหละครับ
ก็ยิ่งทำให้มีผู้คนแห่ไปขอพรจำนวนมาก
ส่วนใหญ่เนี่ยนะฮะชาวบ้านเขาบอกว่ามาที่นี่ต้องมาซ้ำนะครับ
เพราะอะไรเพราะว่าได้รับโชคลาภหลายด้านตามที่ขอพรแล้วก็
เมื่อสมหวังก็ต้องมาจุดประทัดให้ดังกึกกล้องยาวนานนี่แหละครับ

ใช่ ผมให้ไปทุกงวด ที่นี่ฮะวัดสว่างอารมณ์
เขาไปกันจริงนะฮะไปทุกงวดจริงนะฮะที่นครชัยศรีจังหวัดนครปฐมเนี่ยนะครับ
บรรยากาศคึกคักเลยนะฮะเพราะว่ามีคนดวงดีมาแก้บนไอ้ไข่สามนคร
หลังจากถูกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวงวดที่แล้ว
ถูกไปแปดใบรับเงินไปกว่า แปดหมื่น บาทขออภัย สามหมื่น บาทนะฮะ
คนดวงดีงวดที่ผ่านมาก็คือคุณสิริยาสินชานักร้องวัยห้าสิบ
ซึ่งเธอบอกว่าได้รางวัลสมใจก็เลยนี่แหละครับจัดหานางรำมาแก้บน
พร้อมกับเธอเองเธอเป็นนักร้องไงเธอก็แต่งเพลงให้แล้วก็ร้องให้ด้วยนะฮะ
และสิ่งที่พลาดไม่ได้ที่เธอต้องมาขอซ้ำอีกก็คือมาจุดประทัด
ซึ่งงวดนี้ก็ได้เลขปลายประทัดชุดใหม่ไปเพื่อจะเสี่ยงโชคไหนไหนไหนไหน
ขอดูด้วยเห็นไหมฮะเห็นอยู่นี่เลยนะฮะ
ก็สำหรับงวดนี้ก็ต้องดูนะว่าเธอจะโชคดีอีกหรือเปล่านะฮะ

ใช่ค่ะของพี่เบิร์ตไปซ้ำของพี่บุ๊คไปทุกงวดสองเดือนครั้งหนึ่ง
เดือนละสองครั้งของดิฉันนี่ไปทุกวันเลย
คุณผู้ชมไปกันทุกวันจริงเกาะคำชโนธวังนาคิน
ไปไหว้ไปกราบไหว้พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมมานะคะ
แล้วก็ไปขอกันคุณพอขอได้เสร็จปุ๊บก็กลับไปแก้บน
บางคนก็ยังไม่ได้ก็กลับไปแก้มือใหม่ไปขอใหม่ค่ะ
บริเวณลานบวงสวงนะคะก็มีการทำพิธีบวงสวงเปิดทรัพย์รับโชค
เช่นเคยค่ะบรรดานักเสี่ยงโชคก็ไม่พลาดนะคะ
พากันไปส่องค่ะหาเลขเด็ดในอ่างน้ำมนต์แล้วก็ไปเสี่ยงดวงกัน
นี่เห็นไหมตาดีได้ตาร้ายเสียเสียน้อยเสียมากเสียยากเสียง่าย
งวดหน้าว่ากันนะคะคุณดูเอาเองค่ะก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ ครับ